ทีนี้ไปดูเรื่องของดารากันหน่อยนะคะ
อย่างพี่เบิร์ดทงชัยเมคอินไต

เดี๋ยว เอฟ ซี พี่เบิร์ตอาจจะเคืองดิฉันได้

ถูกต้องค่ะเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้ง
บริเวณเต็นต์ชุมชนหมู่บ้านสุขใจ

สี่สิบสาม ซอยสุขุมวิท ร้อยเอ็ดทับหนึ่ง แขวงบางจากเขตพระโขนงค่ะ
บรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ยค่ะก็คึกคักเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่ามีแฟนคลับมายืนรอตั้งแต่เช้าเลย
แฟนคลับไม่ไปเลือกตั้งเหรอ

เพราะว่าบ่ายสามโมงเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์
มีงานหนักด้วยตอนบ่าย ใช่พี่เบิร์ตก็เลยต้องมาแต่เช้าแบบนี้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปเกาะติดบรรยากาศ
แล้วก็นำบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ
เพราะว่าพี่เบิร์ตเป็นคนสาธารณะ
เป็นขวัญใจคนไทยทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุด้วยนะคะ
คุณผู้ชมบ่ายสามก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะเบิร์ตเบิร์ตโชว์
ทันทีที่พี่เบิร์ตเดินทางถึงหน่วยเลือกตั้ง
ก็เข้าไปตรวจสอบรายชื่อตามขั้นตอนนะคะ
ที่บริเวณด้านหน้าคูหา

ลำดับเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
พี่เบิร์ตลำดับที่ สามร้อยห้าสิบสาม นะคะ
หลังจากนั้นก็ไปเข้าแถวลงทะเบียนรับบัตรลงคะแนน
แล้วก็เข้าไปในครูหากาเบอร์อะไรอันนี้ไม่ทราบ
แล้วก็เดินมาที่หีบบัตรเลือกตั้งค่ะ
แล้วใช้บัตรเลือกตั้งที่พับเรียบร้อยนะเป็นสามส่วนนะ

ชูบัตรขึ้นก่อนก่อนที่จะหย่อนลงไปว่านี่ผมมาใช้สิทธิ์แล้วนะอ่า
คุณผู้ชมดูนะผมมาใช้สิทธิ์แล้วนะครับ
แล้วก็หย่อนบัตรลงไปนะคะหลังจากนั้น
ก็เดินออกมาบริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งแบบนี้ค่ะ
นักข่าวของเรารวมถึงนักข่าวทุกสำนักแหละ
ก็กรูเข้าไปหาพี่เบิร์ตนะคะ
ไปสอบถามความรู้สึกของการมาใช้สิทธิ์ในวันนี้
แล้วก็เชิญชวนด้วยนะ
เชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
โดยพี่เบิร์ตเนี่ยอยากได้รัฐบาลที่ใจกว้าง
จะเป็นใครก็ได้ขอให้รักกัน

จนถึงวันนี้ห้าโมงเย็นก่อนที่จะปิดหีบนะคะ
ค่ะสำหรับพี่เบิร์ตก็ไม่มีปีไหนที่เราไม่ไป
ไม่มีปีไหนที่พี่เบิร์ตไม่ไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนด้วยนะ
เป็นตัวอย่างพลเมืองไทยที่ดีมาก
ใช่ค่ะต่อกันที่คุณแต้วนัทพรเลยนะคะ
แก้วนาคีคนนี้ไปเหมือนกันออกมาใช้สิทธิ์เก้าโมง
เขตเลือกตั้งที่สิบสองกรุงเทพมหานครนะคะ
หน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบท่าแรงบางเขน
จุดนี้ก็คือหน่วยที่โรงเรียนรัตนโกศิลปสมโพธิบางเขนค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ทำตามขั้นตอนเข้าไปกาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ
คุณแต้วให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแบบนี้
บอกว่าที่ผ่านมาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้งเลย

ส่วนถามว่าอยากได้รัฐบาลแบบไหน
เธอบอกว่าอยากให้รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก
และอยากเชิญชวนให้คนรุ่นใหม่ออกมาใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ

มาดูอีกหนึ่งคนที่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
เป็นดาราตัวอย่างนะคุณมิ้นท์ชาลิดา
วันนี้เธอควงน้องชายคุณม่อนธนชัย
เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งหกสิบรัชดาซอยสาม
โดยคุณมิ้นท์บอกว่าดีใจนะคะดีใจมาก
ดีใจที่เห็นคนไทยกระตือรือร้นออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเอง
กันอย่างคึกคักอย่างล้นหลาม
ส่วนตัวอยากเห็นเศรษฐกิจประเทศไทยดีขึ้น
ส่วนน้องชายคือคุณม่อนก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้น

ก็เพราะว่าครั้งแรกไงเป็นนิวโวเตอร์ไง
คุณม่อนบอกว่าพยายามที่จะศึกษาข้อมูลก่อนล่วงหน้านะคะ
เพราะว่าจะได้ไม่ทำผิดกฎการเลือกตั้ง

ท่านกากบาทนะท่านไม่ต้องรักมาก

ค่ะ และ กติกาเนี่ยต้องศึกษาให้ดีนะคะ ค่ะ
คุณผู้ชมมาดูที่บรรดาเหล่านักการเมืองกันบ้างนะคะ
เริ่มต้นที่นี่เลยค่ะ

ไป ไกลแล้ว ใจ แบบแบ่ง เขต
นายก รัฐมนตรี พลเอก ประยุจันทร์ โอชา หรือว่าแบบบัญชีรายชื่อ

เพื่อใช้สิทธิ์บริเวณเต็นต์ใต้ทางด่วนซอยประดิพัฒน์ห้า
โดยพลเอกประยุทธ์ได้มีการตรวจสอบรายชื่อก่อนนะ
แล้วก็นำบัตรประชาชนไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่ตามขั้นตอน
จากนั้นได้ลงชื่อรับบัตรลงคะแนนที่ครูหาที่สี่
แต่เปลี่ยนใจเดินมาคู่หาที่สอง
เพื่อให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพประวัติศาสตร์ก่อน

อยากได้ช็อตสวยก็มายืนตรงกลาง
เพราะว่าถ้าคู่หาที่สี่มันจะริมไปไงภาพมันจะไม่สวย
กระบวนการนี้ใช้เวลาประมาณห้านาทีนะมาพบปะสื่อนะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่านายกรัฐมนตรีก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเหมือนกับประชาชนคนทั่วไป วันนี้มาในนามประชาชนคนไทยมีหนึ่งสิทธิ์มีหนึ่งเสียง ค่ะ
แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ว่าทุกคนจะมาใช้สิทธิ์ของตัวเอง
เพราะทุกคนต้องการประชาธิปไตย
ก็ต้องมาใช้วิธีที่ถูกต้องช่วยกันเพื่อประเทศชาติ
พร้อมแสดงความดีใจที่ประชาชนตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แต่คงไม่ใช่เพียงการเลือกตั้งนะ

ความรักความสามัคคีเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง
ส่วนหลังจากนี้ตัวเองก็คือเลือกตั้งเสร็จใช่ไหม
เดินทางกลับบ้านพักเดี๋ยวรอปิดหีบ

อีกหนึ่งคนละกันค่ะสำคัญมากนะคะ
คนนี้เหมือนกันคุณอภิษฎเวชาชีวะค่ะ
เดินทางไปเลือกตั้งช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกากว่า
กว่าเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีเนี่ยนะคะ
มาใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งเขต๑

โรงเรียนสวัสดีวิทยามาพร้อมกับครอบครัว
ก็คือนางสาวงามพันธ์เวชาชีวะนะคะพี่สาวนะคะ
หลังจากที่เข้าไปใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวรอสิคะรออยู่หน้าหน่วยนะคะ
เพื่อที่จะสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์แบบนี้
บอกว่าตัวเองก็ผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้งแล้วแหละ
ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรมีความมั่นใจมากในการกาเนี่ยนะคะ
แต่ก็อยากเห็นการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย
เชิญชวนด้วยเชิญชวนประชาชนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ทั้งนี้จะกลับไปลุ้นผลการเลือกตั้งที่พัก
ตอนนี้ทำหน้าที่ของประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับไปพักก่อน

ช่วงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาปิดหีบปุ๊บ
จะไปรอลุ้นที่พักเลย
อ่าปิดท้ายนะคะมาดูกันหน่อย
พ่อของฟ้า ควงภรรยามานะ
อ๋อฟ้าไม่มา ฟ้าไม่มา ฟ้าไม่มา วันนี้คุณธนาธร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะคะ
มาที่เขตเลือกตั้งที่ยี่สิบ
เลือกตั้งที่สามสิบสามแขวงดอกไม้เขตประเวทกรุงเทพ
จุดตั้งเต็นต์ภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงสองนะคะ
เพราะเป็นคนแรกที่ไปลงคะแนนใช้สิทธิ์ของเขตนี้
คือไปรอนี้ไปรอตั้งแต่ยังไม่แปดโมง
ใช่ ใช่เหมือนที่ฉัน ถึงจะได้เข้าเป็นคนแรก
ไงฉันไปถึงคนแรกเลยนะแต่มัวไปดูบรรยากาศ
ก็เลยได้เป็นคนที่เจ็ดไง อ๋ออ๋ออ๋อเสียเสียสิทธิ์ไปสักนิดนึง